ลืมเด็กไว้ในรถเนี่ยเราไม่ได้นำเสนอข่าวสักพักใหญ่แล้วเนาะ
อืมใช่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยอะ มันมีอีกแล้วเหรอ
ผมคิดว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้นอีกแล้วนะมันไม่ควรจะมีใคร
ลืมเด็กไว้ในรถจนเด็กตายอีกแล้วนะ มันมี
สลดลืมเด็กเจ็ดขวบดับคารถโรงเรียนแต่แม่คาใจว่าเป็นการอำพลางศพหรือเปล่า
แม่สงสัยเอ๊ะหรือเด็กอาจจะไม่ได้เสียชีวิตในรถอาจจะถูกทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า
แล้วก็ลักษณะคือเอาศพมาอำพรางในรถนี่นะคะ คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยนะคะ ครับ
ดูบรรยากาศหน่อยค่ะ
เด็กเจ็ดขวบผู้หญิงกำลังน่ารักอะ
เด็กเจ็ดขวบผู้หญิงกำลังอยู่ในวัยที่น่ารัก
น้องอายุเจ็ดขวบชื่อว่าน้องจีหุ่น
เห็นสภาพศพแล้วคือทำใจไม่ได้ไม่มีใครทำใจได้หรอก
จริงขนาดว่าเราไม่ใช่ญาติเนี่ยระหว่างข่าวเรารู้สึกแบบสะเทือนใจมากอะค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้คุณผู้ชม
ภายในลานจอดรถโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีนะคะ
ทีนี้จากการตรวจสอบพบว่าน้องจีหุ่นเนี่ยน้องเสียชีวิตอยู่เบาะหลังคนขับ
ในสภาพนอนคว่ำหน้านี่กระเป๋าของน้องนะคะ
ซีดมีเลือดทะลักออกมาจากปากกระเป๋าเป้สะพายสีดำวางอยู่

คนขับรถและครูให้ข้อมูลกับตำรวจเบื้องต้นแบบนี้บอกว่า ว่า
ตอนเช้าเมื่อวานนี้ขับรถรับส่งนักเรียนเนี่ย
มาส่งนักเรียนที่โรงเรียนตามปกติ
พอเห็นว่านักเรียนลงจากรถหมดแล้ว
ก็เลยขยับรถมาจอดที่ลานจอดรถ
เพื่อรอรับเด็กกลับในช่วงเย็น
กระทั่งเวลาสักประมาณสี่โมงเย็นค่ะ
ขณะที่นำรถออกมารับเด็กกลับบ้าน
พอเปิดประตูรถออกมาเอ้าน้องจีหุ่น
อยู่ในรถตั้งแต่เช้าอะ

ลูกปุ้ยคุยสื่อสารรู้เรื่อง

คิดว่าจะมากดแต่ข้างหน้าได้ไหม

คุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตมาแล้วด้วย
ไปได้ไงเจ็ดขวบเปิดตัวล็อกไม่เป็น เจ็ดขวบรู้เรื่องแล้ว นี่อ้าวอ้าวช่วยกันคิดช่วยกันค้นหาความจริง

ถ้าเจ็ดขวบทุบกระจกไหมทุบกระจกไหม

น่าจะมีคนได้ยินทุบกระจกต้องทุบได้
แล้วก็มันน่าสงสัยตรงที่สภาพตอนที่เจอน้องอะ
น้องไปนอนคว่ำหน้าอยู่ตรงจุดนั้น
พื้นรถทำไมไม่นอนอยู่บนบนเบาะ
เข้าใจแล้วเข้าใจเมื่อกี้ที่วอลหลังเราแล้ว
ที่แม่ทำไมถึงสงสัย

ตอนแรกนึกว่าเป็นเด็กเล็ก
นี่เจ็ดขวบนะอ้าวคุณผู้ชมไปต่อไปต่อปุ้ยไปต่อ
คือคนขับรถบอกว่าตอนที่เจอน้องตอนเย็นเนี่ย

น้องนอนอยู่ที่พื้นรถ
พยายามจะเรียกน้องด้วยการจับขา

ก็เลยแจ้งให้ครูคนอื่นมาช่วยตรวจสอบ

พ่อแล้วก็แม่ของน้องจีหุ่นเดินทางมาที่สพพานทองค่ะ

ฐานกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ลูกสาวของคุณแม่เสียชีวิต

ภายหลังจากที่ตำรวจ ตรวจสอบแล้วเนี่ยนะคะ
แม่ของน้องจีหุ่น ร่ำให้ เปิดใจกับผู้สื่อข่าวบอกว่าไม่ พี่ถือ อยู่ครับ
ตอนเย็นหลังโรงเรียนเลิกเนี่ย
มีครูมาหาที่บ้านมาด้วยกันทั้งหมดสามคนพี่เบิร์ดดอม

ครูคนที่ขับรถรับส่งนักเรียน
ครูพี่เลี้ยงที่นั่งมากับเด็กบนรถ
พอมาถึงที่บ้านลักษณะอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง
ไม่ยอมบอกตั้งแต่ตอนแรก
เธอก็เลยถามกลับไปแม่ก็เลยถามกลับไป
ว่าน้องเนี่ยมีโรคประจำตัวหรือเปล่า
มันมีเหตุที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะคะ
คือครูถามแม่กลับไปว่าน้องมีโรคประจำตัวหรือเปล่า
มันมีเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น
หลังจากได้ยินครูถามเช่นนี้นะ

ใจคอไม่ดีเลยรีบถามกลับไปเลยว่าเกิดอะไรขึ้น

ครูบอกว่าน้องไม่หายใจแล้ว
แต่ไม่ยอมบอกว่าลูกสาวเป็นอะไรถึงเสียชีวิต

ใช่เค้นถามครูอยู่นานสองนาน
ครูถึงยอมบอกว่าลูกสาวติดอยู่ในรถตั้งแต่ช่วงเช้า

ประเด็นนี้แหละค่ะที่ทำให้แม่ติดใจสงสัย
โดยเฉพาะสาเหตุการเสียชีวิตของลูกสาวนะคะ
กลัวว่าไม่ใช่อุบัติเหตุเรื่องของการขาดอากาศหายใจ
แต่กลัวว่าลูกสาวถูกทำร้ายร่างกายหรือเปล่า

แล้วเอาศพมาอำพรางในรถตรงนี้
ยืนยันว่าลูกสาวต้องไม่ตายฟรี
จากนี้จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะคุณแม่ คุณแม่
คุณแม่มีลูกสาวเพียงคนเดียว
แล้วเลี้ยงดูมาอย่างดีประคบประงม
จนกระทั่งน้องจีหุ่นอายุเจ็ดขวบ
ที่ขับรถก็อีกคนนึงคุณครูนั่งมาด้วยก็อีกคนนึง
ที่อยู่ข้างหลังกับเด็กเด็กสงสัยว่าทำไม

ไม่เช็คก่อนว่าทำไมเด็กเนี่ยไม่ลง

ตอนนี้ กลัวลูกจะโดนทำร้ายร่างกายกลัวลูกโดนข่มขืนแล้วอำพราง ก็จะดำเนินการให้ถึงที่สุดนะคะที่ที่

ท่านบอกว่าเจ็ดขวบรู้เรื่องแล้วค่ะ
บางคนบอกว่าขาดอากาศหายใจจะมีเลือดออกแบบนี้ได้ยังไงคะ

บางท่านบอกแค่หกขวบก็รู้แล้ว
ลูกที่บ้านห้ารู้แล้ว
ล็อกกดได้ทุกอย่าง
ผมไม่ได้อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวไหนนะ ค่ะ

ถ้าเป็นลูกท่านท่านจะสงสัยแบบคุณแม่ท่านนี้ไหม

จะเปิดประตูไม่ได้เลยเหรอ

ถ้าอยู่ตรงนี้มันเป็นไปไม่ได้เลยที่คนที่อยู่ริมอาคารเรียน
จะไม่เห็นเด็กเจ็ดขวบที่อยู่ในรถ
ถ้าเด็กเจ็ดขวบมาปึ้งช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรอย่างนี้
ไม่รู้นะคุณ ผู้ชมคิดยัง ไง ไม่รู้สิ
คุณผู้ชมที่ชมอยู่ในยูทูปไม่มีใครเชื่อเลยนะคะ
รวมไปถึงสภาพน้องเขาที่ตอนไปเจอศพด้วย
คืออันนี้เนี่ยคือไปขับรถจากที่เกิดเหตุมาจอดตรงนี้หรือเปล่า
อันนี้ผมผมไม่รู้จริง แต่ถ้าเป็นอย่างนี้นะ

ไม่นะเด็กเนี่ยคุณผู้ชมที่ชมอยู่ในยูทูปนะ
ไม่มีใครเชื่อนะคะว่าเด็กเจ็ดขวบติดอยู่ในรถ
ตั้งแต่เช้าจะหลดเย็นขาดอากาศหายใจแล้วเสียชีวิต
ลองดูก็ได้ค่ะในในคอมเมนต์ของยูทูปเนี่ย
ใจสลายแทนแม่แล้วแม่มีลูกสาวคนเดียว
คดีความตำรวจบอกว่าต้องส่งศพน้องไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจ

จะได้ดูตามร่างว่ามีร่องรอยถูกทำร้ายหรือเปล่า
ค่ะนะคะก็ต้องมีการคนเรียกคน
ดีนี้อยากให้ตามต่อจริงเลยว่าสุดท้ายแล้วมันจะไปสุดปลายทางตรงไหนนะ ครับ
คือเรามีลูกเห็นข่าวแบบนี้มาแล้วแบบมันใจไม่ดี
ขอบคุณมากที่คุยข่าวกันมาคุยกันต่อ
เราจะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ค่ะ